ที่สพสามโก้จังหวัดอ่างทองครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเห็น
ตำรวจกำลังสอบสวนผู้ต้องหาคดียาเสพติด แต่ว่าสิ่งที่ อืม
ตำรวจทำก็คือให้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดทำท่าเสพยาเสพ
ติดซึ่งเธอก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเอาไว้ซึ่งตอน
นั้นเธอบอกว่าคือไม่รู้หรอกว่าให้ทำท่าหรือเอายาเสพติด
มาให้เสพจริงแต่มันเหมาะสมหรือเปล่าที่ให้ผู้ต้องหาทำ
คนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับพูดจาไม่สุภาพด้วยแล้วเขาใช้
คำว่าจับคนเสพยามาสี่ห้าชั่วโมงไม่สงสารแถมเอาม้าให้มันดูด
อีกเจริญไหมล่ะรองผู้กำกับซะด้วยคุณลุงแว่นเนี่ย อันนี้
คือตามโพสต์นะคะ คือถ้าจากลักษณะภาพแล้วเนี่ยเหมือนกับจะใช้
การเสพด้วยวิธีการใช้หลอด อ่า ก็เลยเนี่ยให้ผู้ต้องหาเหมือนกับ
ดูดซึ่งก็ไม่รู้ว่า ในหลอดหรือว่าในอุปกรณ์การเสพมันยังมี
ยาเสพติด เหลืออยู่หรือไม่มีแล้วหรือแค่ทำท่าประกอบหรือ
หลาย เช่น เป็นส่วนหนึ่งของการทำสำนวนหรือเปล่า ที่ตำรวจจะครับ อืม
ต้องถ่ายภาพผู้ต้องหาในลักษณะของการเสพยาเสพติดเอาไว้
เพราะอาจจะไปจับได้ตอนที่ผู้ต้องหากำลังเสพยาเสพติดอยู่
พอดี หรือผู้ต้องหาเสี้ยนยาหนัก ก็เหมือนทำแผนอย่างเงี้ยใช่ไหม
มากไม่ไหวแล้วต้องให้เสพยาคือต้องใช้ยานะตอนนั้นไม่งั้นจะ
คลุ้มคลั่งอารวาสในสอนอในโรงพัก หรือเปล่าอันนี้คนไปแสดง อ๋อเหรอ
ยังไงแล้วเอามาแชร์เอามาโพสต์แบบนี้โดยไม่ไปถามไปตรวจสอบ
ให้แน่ชัดก่อนแล้วมันจะผิดไหมหมายถึงในมุมของคนที่ไปถ่ายมานะ
ตำรวจเขาก็ชี้แจงนะคะทีมข่าวก็ติดต่อไปที่คนโพสต์ด้วย
นะคะคือคนโพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะเขาให้ข้อมูลว่าคือเมื่อวัน
ห้าพฤศจิกายนเนี่ยค่ะเขาเองเนี่ยไปติดต่อตำรวจสพสามโก้
เพราะว่าเขามีอาชีพซื้อขายรถจักรยานยนต์แต่ถูกโกงแล้วก็
รออยู่ที่ห้องสอบสวนเห็นตำรวจสอบสวนผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แล้วก็เห็นลักษณะแบบนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่ามันไม่เหมาะ
สงสัยว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่โตแต่
ก็ไม่สะดวกจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะขอ พูดแค่นี้และผู้ครับ
รูปภาพรูปนี้ออกไปแล้วนะคะ แต่ไม่ทันแล้วล่ะฮะ คือ ส่วนตัวไม่
ส่วนตัวเนี่ยเขาแชร์ไปหมดแล้วครับ เพราะเธอเองก็กลัวค่ะว่า
จะถูกตำรวจแจ้งความกลับหรือเปล่าว่าไปถ่ายภาพไม่เหมาะ
สมแล้วก็ไปโพสต์แต่ตำรวจเขาบอกแบบนี้ค่ะเพราะว่าทาง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับตำรวจมาให้นะคะ คุณสุชาดาสิริครับ
บอกว่าเป็นคุณลุงแว่นนะคะ สรุปแล้วไม่ใช่รองผู้กำกับ อ่า
ตามโพสต์นะคะเป็นร้อยเวรชื่อร้อยตำรวจเอกสมภารเด่นดวง
รองสารวัตรสอบสวนสพสามโก้ ร้อยตำรวจเอกสมภารคนที่อยู่
ในคลิปคนที่อยู่ในภาพเล่าให้ฟังว่าห้าพฤศจิกายนที่ผ่าน
มาไปจับผู้ต้องหาในคดีเสพยาเสพติด ซึ่งตอนนั้นกำลัง
เวรสอบอยู่พอดีก็เลยต้องสอบสวนหลักฐานที่มีมีกระดาษ
ฟรอยด์มีคราบยาเสพติดหลงเหลืออยู่ในกระดาษฟรอยก็เลยให้
ผู้ต้องหาแสดงท่าว่าไอ้กระดาษเนี้ย เวลาเสพยาเนี่ยมันเสพ
ยังไงอ๋อแล้วมันมีจะได้คราบยาเสพติดเหลืออยู่ในกระดาษฟรอย
ด้วย อ่า ครับ แค่คราบเป็นแค่ คราบหลงเหลือ เพื่อนำไปเขียนสรุปสำนวน
คดีไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยแล้วไม่รู้ด้วยว่ามีคนแอบถ่าย
ไม่ได้ยึดเป็นของกลางไง ตอนแรกเนี่ยตอนแรกนี่คือ เขามาให้เรา เราก็ถามผู้ต้องหาเฮ้ยมึงเสพไง
ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเพิ่มมากกว่านี้ อืมคือตอนแรกเนี่ยมีราย
งานข่าวในลักษณะที่ว่าพอตำรวจรู้ว่ามีการโพสต์ภาพแบบ
นี้เดี๋ยวจะมีการแจ้งความเอาผิดคนโพสต์ข้อหาดูหมินเจ้า
พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เรา อืม
ก็เลยไปถามให้เพิ่มนะคะ ไปคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูธร ครับ
จังหวัดอ่างทองพลตำรวจรีสังวานเริกศรีลักษณ์ท่านก็บอกว่า
ผู้กองสมภารคนที่อยู่ในคลิปคนที่อยู่ในภาพเนี่ยค่ะเจตนา
ก็แค่อยากรู้วิธีการเพื่อพิมพ์ทำสำนวนคำให้การ แต่ให้เสพยา
เสพติดจริงหรือเปล่าไอ้ที่ทำท่าไอ้กระดาษฟรอยมันมียาเสพติดอยู่
ไหมเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบให้ครับและคำถามที่ว่าแล้วทำไมมีภาพ
แบบนี้หลุดออกไปได้ เออคือสอบสอบผู้ต้องหายาเสพติดมันต้องเป็น
ห้องที่มันมิดชิด ทำไมถึงเห็นภาพแบบนี้ท่านชี้แจงว่าตอนนี้
สพสามโก้อยู่ระหว่างการปรับปรุงค่ะ ดังนั้นสถานที่สอบสวนกับ ครับ
จุดที่แจ้งความอยู่ติดกันเลยใครไปแจ้งความก็จะเห็นมันก็
เลยมีภาพหลุดแบบนี้ออกมาเพราะว่าคนที่โพสต์ภาพเขาบอก
เขาไปแจ้งความ แล้วเขาก็เลยเห็นขณะที่ตำรวจ อ๋อมันก็เลย
สอบสวนผู้ต้องหาพอดีอยู่ใกล้กันกำลังปรับปรุงโรงพัก
อยู่ครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอ่างทองบอกว่าไม่
ต้องห่วงคนโพสต์ค่ะตำรวจไม่ฟ้องกลับนะคะ แต่ขอบคุณที่ ครับ
ทำให้รู้ว่าบางทีลูกน้องอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่มันอาจ
จะไม่เหมาะสม เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกสมภารคนนี้ถูกสั่ง
ให้ไปช่วยราชการแล้วค่ะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
อ่างทองและถูกสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณคนที่ลงเพจด้วย เพราะว่าอย่างน้อยที่
สุดเนี่ย เขาก็จะเป็นการให้เรารู้ว่าเออลูกน้องเราเนี่ย
เวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องนึกถึงความเหมาะสมควรไม่ควรด้วย
เบื้องต้นก็คือต้องสั่งให้เขามาช่วยราชการ
แล้วก็ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อจริงเขาก่อน
ถ้าเขามีมูลความผิด เราก็ต้องโทษทาง
มันมีความผิดมีสองอย่างทางอาญากับวินัย
ก็ต้องว่ากันตามระเบียบของบ้านเมือง
อย่างที่ผู้บังคับบัญชาบอกเลยค่ะมันมีความผิดสองอย่างทางวินัยกับทางอาญา
ทางวินัยก็ถูกสั่งย้ายไปถูกตั้งคณะกรรมการสอบ
ส่วนทางอาญาจะมีความผิดยังไงบ้างไหมเราก็ไปถาม
ทนายรณรงค์แก้วเพชรมาให้นะคะทนายก็ให้ข้อมูลสั้นมาว่า
กรณีแบบนี้ไม่มีความผิดทางกฎหมายอะไรถ้าจะผิด
ก็เป็นการผิดวินัยตำรวจเท่านั้นต้องดูที่เจตนาของตำรวจเป็นสำคัญค่ะ
ส่วนสิทธิ์ของผู้ต้องหาจริงแล้วถ้าตำรวจสั่งให้ทำนู่นทำนี่จะไม่ทำก็ได้
สิทธิ์ของผู้ต้องหาจะขอทนายความอะไรแบบนี้มันได้หมด
ก็เป็นเรื่องของความรัดกลุ่มในการทำสำนวนนะนะประกอบคดี
เราก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนของตำรวจเขาถ้าเอาแบบเป๊ะเลยมันต้องเป็นยังไงนะครับ